วัวอึดตายยาก

ถูกต้องคือบูสวิลลิส

เพราะวัวตัวนี้ตายยากจริง
ยิงก็ไม่เข้าฆ่าก็ไม่ตาย

คุณพี่สมพรนาจินเจ้าของวัวตัวนี้
ซื้อวัวตัวนี้มาเมื่อ สิบห้า มีนาคม ซื้อมาปั๊บน่าจะมาประกอบเป็นอาหารในงานแต่งงานบุญน่ะเนี่ย
แล้วชาวบ้านเขาก็มาช่วยกันนะเพื่อที่จะมาล้มมันแล้วมากันแบบอาวุธครบมือ
นั่นแหละสิ่งที่ผมบอกว่ามันตายยาก เพราะถ้าดูตามร่างกายมันคุณจะเห็นเลยว่ามีรอยแผลมากมาย
เดี๋ยวผมค่อยไล่ทีละแผลให้ดูแล้วกัน ถ้าดูดีๆที่ลำตัวของมันคุณจะเห็นเป็นจุดจุดจุดจุดจุดจุด
นั่นคือปืนลูกกดที่ยิงไปถึงสามครั้ง ไม่ระคายเคืองเลยฮะมีแค่รอยแผลเล็กน้อย ถลอก
แล้วยิงไปจนถึงสักสี่ครั้งก็ยังไม่เข้าอีก ทำไงดีไปเอาลูกซองมาเลย
ควักลูกซองออกมายิงใส่มัน ยิงปั๊บวัวกระเด็นติด รั้วลวดหนามแต่ไม่ตาย เฮ้ย โอ้
ไม่เป็นแผลแบบว่าคือยิงไม่เข้าอะแต่ก็มี แผลสะเก็ดปืนเล็กน้อยนิดหน่อยนะไม่มากเท่าไหร่อา ค่ะ
ทีนี้โอ้โหชาวบ้านเขาลุมยิงใส่เลยสี่สิบนัดได้เพื่อจะล้มวัวตัวนี้ให้ได้
เล่าให้ฟังแบบนี้นะคือมันเป็นวิถีชาวบ้านเขานะ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถฆ่าวัวตัวนี้ได้อยู่ดีแล้วยิ่งอัศจรรย์ไปกว่านั้น ค่ะ
คือเอายาสลบมายิงใส่มันเลยนะหวังว่าจะล้มมันให้ได้
แต่มันก็ยังไม่ล้มคือมันแข็งแรงมากมันอึดมาก
ยิงยาสลบใส่มันก็ยิงไม่เข้า ทีนี้คนเหนื่อยแทนแล้ว
คนทำไงพักก่อน เออพักก่อน
และในช่วงที่พักนั่นแหละเหมือนกับว่าคลาดสายตากับไอ้วัวตัวนี้แค่แวบเดียว
เฮ้ยหายไปแล้ว วัวหายไป มันลูกหายไปเหรอ
เอาล้อมคอกสิ อ้าวไม่ใช่วัวหายล้อมคอก
วัวหายก็ต้องแจ้งกำนันแจ้ง แจ้งผู้ใหญ่บ้าน
บ้าเหรอแหม แหมคืออย่างนี้ ทำยังไงอะ
คือวัวมันหายไปกี่วันรู้ไหมน้อง ใบตอง สิบห้า กี่ วันคะ
วัน หลังจากนั้นมันถึงกลับมาโอ้นานนะ
พอมันกลับมาพี่สมพรแกบอกเฮ้ยแบบนี้มันไม่ใช่แล้ว
มันต้องมีอะไรแปลกเลยไปถามหมอดู
หมอดูก็เลยทักว่าเฮ้ยไอ้วัวตัวนี้มันเป็นวัวสองสี
ฆ่ายังไงก็ไม่ตายหรอกไอ้หลานเอ้ย
เลี้ยงมันไว้ดีกว่าเผื่อมันให้คุณ
ทีนี้พี่สมพรเจ้าของวัวก็เลยเอางี้ละกัน
เลี้ยงมันไว้แล้วให้ชื่อมันว่าเจ้าบุญรอด
ก็เลยเป็นที่มาของ ชื่อวัวอึดตายยาก
วัวอึดตายยาก

เพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านเขา